กฎหมายหรือเปล่า แบบนี้มันทรมานสัตว์หรือเปล่า คุณเช่ามาเลี้ยงแป๊บๆคุณเบื่อคุณคืนอ้าวอีก คนนึงมาเช่าต่อเลี้ยงแป๊บๆเบื่อคืน แล้วสุนัขคงมึนคงงงว่า ยังไงล่ะ อืมใช่ คือเหมือนเรื่องเนี้ยเขามองกันว่าสุนัขไม่เหมือนรถนะที่เช่าแล้วคืนได้ หรือว่าเหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมที่ไปเช่าร้านมาถือสัก สาม เดือนแล้วก็เอาไปคืน สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิต มีชีวิตจิตใจแล้วเขารักเจ้าของ คือใครไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็ซื่อสัตย์เขาก็รักเขาก็มองว่านี่คือคนที่ดูแลเป็นเจ้าของของเขา แล้วพอเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเนี่ย อืม จริง อืม
ว่าสุนัขอะ นั่นน่ะสิ นอกจากนี้บอกด้วยนะคะว่าจะเช่าไปถ่ายรูปก็ได้นะ จะเช่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าก็ได้นะ คือไม่ต้องเช่าไปเลี้ยง เช่าไปทำงาน อ๋อ อัน นี้คือเหมือนเป็น อย่างนี้เท่ากับสุนัขเป็นสินค้าแล้วนะ อยากจะเช่าไปถ่ายรูปลง อินสตาแกรม ว่าฉันเลี้ยงหมานะ หรืออยากจะเช่าไปถ่ายโฆษณาก็ได้นะ ชาวเน็ตบอกว่า โอ้โห ปริ๊ดแต อืม ค่ะ

ไหม ผ่านไปไม่กี่เดือนสุนัขบางส่วนที่ซื้อไปเนี่ยนะคะ เจ้าของยกให้คนอื่นไปเลี้ยง คือมาซื้อสุนัขจากฟาร์มของคุณฟิลเนี่ยซื้อไปไม่กี่เดือนเลี้ยงไม่ไหวยกให้คนอื่นไปขายต่อบ้างคุณฟิลก็เลยมานั่งคิดทบทวนว่าเอ๊ะปัญหามันเกิดจากอะไรก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมางั้นเอาแบบนี้ เห็นว่าหลายๆคนซื้อไปแล้วเลี้ยงไม่ไหวซื้อไปแล้วไปยกให้ค่ะ
ก็เลยมาเช่ากันเลยดีกว่า คนที่สนใจก็จะได้ลองเลี้ยงดู ลองมีประสบการณ์อยู่กับหมาดูก่อน ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ก็คืนก็ได้ คือจริงจริง ๆ แล้วเนี่ยใช้คำว่าเช่าคนเลยรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าจริง ๆ มันคือเหมือนการทดลองอืม ทดลอง

ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวสายตรวจโซเทียลของเราว่าจากข้อมูลที่ได้รับทราบมาว่ามีการให้เช่าสุนัขเนี่ยนะคะก็พูดถึงเรื่องของการคำนึงถึงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของสุนัขทั้งการคัดเลือกผู้เช่าการจัดคนติดตามก็ไม่น่าจะเป็นอะไรไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าจะขัดกับพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แต่ว่าก็ฝากไปยังผู้ที่คิด
เลี้ยงสุนัขว่าลองถามใจตัวเองดูก่อน ถามตัวเองดูก่อนถามใจอย่างเดียวไม่ได้ ถามว่าเรามีเงินมีทองพอจะเลี้ยงเขาไหมสถานที่อยู่ที่พักของเราจะเลี้ยงเขาได้จนแก่เฒ่าหรือเปล่าบางทีเห็นลูกหมาน่ารักตัวเล็กๆอยากจะเอามาเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาตัวโตตัวใหญ่ แล้วเลี้ยง ไม่ได้ ทำอืม เออ ใหญ่ขึ้น เอ๊ะตอน แรกไม่ย ไม่เล็กขนาด ใหญ่ขนาดนี้ ยังไงคือถามใจนะใจบางทีอยากเลี้ยงแต่ถามอย่างอื่นๆรอบตัวด้วยถามความพร้อมด้วย
ว่าจะ เลี้ยงได้หรือเปล่าค่ะ ใช ความ ความอยากอย่างเดียวเนี่ยมัน มีเยอะแหละเรา รู้แต่ว่าอ่ ยากอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ไงเพราะว่าอย่างที่บอกเอามาเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นชีวิตชีวิตหนึ่ง ไม่ต่างจากเลี้ยงเด็กนะคุณเขมมา สอนบ้านที่ฉันก็เลี้ยงสุนัขอยู่คือ คือเราก็ต้องดูแลเขายิ่งถ้าเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆต้องป้อนนมเขาแล้วเวลาเขาต้อง ฝึกเขาด้วยเวลาเขาเข้าห้องน้ำ ค่ะอืม จริง ค่ะ อืมค่ะ อืม หรือบางทีเขาเกิดตื่นกลางดึกแล้วเขาเกิดไปฉี่เรี่ยราดหรือว่าถ่ายเรี่ยราดแบบที่เราไม่ชอบเดี๋ยวก็จะเกิดเป็นกรณีบันดาลโทสะ อืม